เป็นข่าวเฉาจริงนะคุณทัศนัยในโลกออนไลน์นะคะ
สำหรับกรณีที่เขาตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมา

แล้วก็เป็นลักษณะของกิจกรรมทางเพศ

ก็คือกรณีที่มีพ่อที่เป็นพ่อเลี้ยง
แม่ทำกิจกรรมทางเพศดึงลูกสามขวบเข้ามาร่วมด้วย

มันเป็นข่าวสะเทือนใจสังคมจริง
ลูกตอนนี้อยู่ในความดูแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐ
ตัวพ่อเลี้ยงตัวแม่ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะจับได้เพิ่มเป็นแอดมินของกลุ่มไลน์กลุ่มนี้
กบดานอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย
เอไลฟ์สดเนี่ยนะคะเขาเป็นแอดมินกลุ่มไลน์กลุ่มลับที่เป็นกลุ่ม วี ไอ พี
เขาเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
อย่างที่บอกคดีนี้ก็คือคดีที่มีพ่อเป็นพ่อเลี้ยง
มีแม่มีลูกชายสามขวบ
ทำกิจกรรมทางเพศแล้วก็สดผ่านกลุ่มไลน์กลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มนี้ล่ะ
เอไลฟ์สดเนี่ยเขาหนีไปราชบุรีแต่ก็ตามจับกลุ่มตัวมาได้เนี่ย
ที่ถูกใส่เสื้อสีชมพูมีหน้ากากมีหมวกใส่
พลตำรวจรีกรชัยคล้ายคลึงผู้บังคับการปราบรามการค้ามนุษย์บอกว่า
จับเอได้ในบ้านญาติที่ราชบุรี
จากการสืบสวนเนี่ยก็รู้ว่าเอ๋เขาไปจ้างครอบครัวครอบครัวเนี้ยที่เป็นข่าวเนี่ย
ให้มีเพศสัมพันธ์สามครั้งแล้วนะคะ
ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่าจ้าง สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท
คุณผู้ชมฟังแล้วน่าตกใจมากครั้งแรกเป็นคลิปแม่กับลูก ครับ
ครั้งที่สองเป็นคลิปพ่อแม่ลูก

ครั้งที่สามเป็นคลิปแม่กับลูก
เนี่ยคุณผู้ชม แล้วเอ๋เนี่ยนะเขาบอกว่า
นอกจากว่าจ้างครอบครัวครอบครัวนี้
เขาเคยว่าจ้างผู้หญิงผู้ชายคนอื่น
เป็นสดของลักษณะกิจกรรมทางเพศมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย

ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็เคยว่าจ้างครอบครัวอื่น

หาตัวคนจ้างหาตัวคนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีนะคะ

ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนถูกจ้าง

ก็จะไปจ้างคนอื่นอีกทอดหนึ่ง
เอ๋เนี่ยเขาบอกเขาได้ค่าจ้างเป็นบัตรเติมเงินห้าร้อยบาทค่ะ ครับ
สมมุติมีคนมาจ้างเขานะกลุ่มไลน์กลุ่มนี้

ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะไปจ้างครอบครัวอื่น

ตัวเองก็ได้ส่วนต่างตั้งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยอย่างน้อยเนี่ย
ซึ่งมันคิดมูลค่าแล้วมันก็ไม่น่าจะคุ้มกับสิ่งที่ทำลงไปนะ

บอกทำมาสามครั้งแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ประเด็นที่ว่าคลิปที่เป็นข่าวที่มีเด็กชายสามขวบ

ส่วนถามว่ากลุ่มไลน์กลุ่มนี้มีมานานหรือยัง
ยอมรับว่ามันมีมานานแล้วค่ะ
ตัวเอ๋เองถูกดึงเข้ากลุ่มเพื่อให้โชว์เท่านั้น
ปคมเขาแจ้งข้อหาเอนะคะ
ตามหมายสารจังหวัดพิศนุโลกข้อหาก็คือ
ร่วมกันค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดที่มีลักษณะลามกอนาจารย์
และผิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กและสตรีค่ะ
เดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมเรื่องนี้นะคะ
กับท่านผู้บังคับการปราบรามการค้ามนุษย์

ตอนนี้ท่านอยู่ในสายโทรศัพท์กับเรานะคะ

สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านพิธีกรท่านผู้ฟังทางบ้านทุกคนครับผมสวัสดีครับ ค่ะ
จากข้อมูลที่เล่าข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สอบถามเรื่องของการขยายผลนิดนึงค่ะท่านค่ะ
ตอนนี้มีการขยายผลเพิ่มเติมยังไงบ้าง

แล้วก็เอ๋ให้ข้อมูลที่เราเล่าข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับเบื้องต้นนะครับขอขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
ก็ลงไปทำงานบูรณาการร่วมกับทางกองบังคับการตำรวจภูธรพิษณุโลกนะครับ
เพื่อจะหาข้อเท็จจริงนะครับของกรณีนี้ว่า
เกิดเมื่อไหร่อย่างไรนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการบูรการที่สมบูรณ์แบบนะครับ
เราได้สามารถที่จะเปิดเปิดหน้าของบุคคล

ซึ่งมีความผิดเข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้วย

ท่านได้สั่งการนะครับให้ทีมงานลงมากำชับ

โดยมีการบูรณาการนะครับจะเห็นได้ว่า
คดีนี้เกิดที่พิศนุโลกนะครับแต่ผู้กระทำความผิดนั้น

นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับจะเป็นการทำงานลักษณะบูรณาการ
จะบอกว่ากองคับการปราบปรามการมนุษย์ใช้องคาพยพทุก
ทุกองคาพยพนะครับที่เรามี

เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เหรอคะ ตอนนี้เลยนะครับหลายวันมาก

เราก็ตามไปนะครับตามไปตามไป

ท่านคะที่ต้องมีการบูรณาการร่วมกันขนาดนี้เนี่ย
เพราะมันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยเหรอคะท่านคะ

รายเนี่ยนะครับมันใครก็ได้ครับในประเทศไทย
ที่สามารถจะเข้าไปได้ถูกต้องไหมครับ

พอภาพออกมาเนี่ยมันเป็นความเสียหาย

แล้วไม่เป็นข่าว เดี๋ยวอาจจะบอกว่าโอ้พอเป็นข่าวก็รีบทำหลายคดีที่เราปิดจ็อบปิดคดีไปได้นะครับเราพยายามจะนำบุคคลเหล่านี้นะครับ ค่ะ
และพยายามจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน
หรือบุคคลที่คิดว่าจะทำความผิด
คุณทำเถอะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะรอดนะครับ

เราจะตามหาไปเราก็จะตามจับคุณอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยจะเตือนว่าอย่าทำเลยครับนะครับ
การเอาเด็กเข้ามาการเอาบุคคลใดเข้ามา
พ่อแม่ก็ดีนะให้เลือกให้เราเป็นคนไทย

การทำลักษณะนี้มันเป็นการเผยแพร่ถ้า
ภาพลักษณ์ออกไปมันก็เสียหายประเทศครับ

คือในในการนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะกองบังคับการนะครับ
เรามีทางอายการสูงสุดนะครับ
อายการสูงสุดโดยท่านรองอรุณ

รองอธิบดีนะครับผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
รองอธิบดีค้ามนุษย์นะครับ

แล้วก็มีการประสานงานกับทางอายการพิสุโลก
นำข้อมูลข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับ
การที่มีบุคคลอยู่ในรายนะครับ

ผมขออนุญาตที่จะบอกว่าเราต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

หรือดูแล้วบอกไม่ได้ดูนะครับ

ในไลน์เราไม่สามารถรู้ครับว่า
ร้อยคนที่ดูเนี่ยมีใครดูบ้าง

ปัจจุบันนี้ไลน์เราสามารถจะสไลด์ไลน์

กลุ่มไลน์ที่เป็นประเด็นข่าวเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เรารู้หรือยังคะว่ามี
ใครที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้บ้าง

ไลน์เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะครับ

สังเกตไหมครับทุกคนอยากตั้งอะไรก็ตั้ง
หน้าจอโปรไฟล์ก็อาจจะไม่ใช่รูปตัวเองนะครับ ใช่ครับ

ปัจจุบันนี้เราเราได้นำเอาเทคโนโลยีนะครับ
ของเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ผมพูดสั้นง่ายแล้วฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับ
ว่าตอนนี้โทรศัพท์ของผู้ต้องหาเนี่ย
เรานำเราได้นำเข้าสู่ระบบเทคโนโลยี
โดยกองคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ไปดำเนินการครับเพื่อจะหาข้อเท็จจริง

ที่เข้าข่ายกระทำความผิดในการค้ามนุษย์นะครับ
หรือกระทำความผิดในเรื่องของการสื่อลามก
หรือการนำสื่อนั้นสู่คอมพิวเตอร์

ผมยืนยันว่าเราดำเนินคดีทุกคนครับ

การดำเนินคดีนั้นอยู่ที่กองบังคับการปราบปราม

เป็นต้นทางของการกระทำความผิดครับ

ถาวรแสงฤทธิ์นะครับท่านผู้คับการ

กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์มาโดยตลอดครับ

ดังนั้นตอนนี้เราสาวไปได้ลึกขนาดไหนแล้วคะท่านคะ
เราก็จับได้หมดตรงนี้นะครับ ส่วนใครจะเป็นคนตั้งไลน์ส่วนใครจะเป็นคนชักชวนน้องอย่างที่เขาบอกว่ามีคนชวนเข้ามาในไลน์แล้วเขาจะมีความ
ผิดหรือไม่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับต้องรวบรวมก่อนครับแล้วใครก็ตามที่ที่น้องเขาเนี่ยบอกว่าเมื่อสักครู่น้องเขาบอกว่า
มีคนมาฝากสองคนเนี่ยผัวเมียคู่นี้มาทำเนี่ย

ถ้าถ้าเราทำได้
ผมคิดว่าก็จะได้ก็จะได้อีกตัวละครหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งประเด็นครับ

ท่านผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ

ด้วยเวลาจำกัดเราอาจจะรีบถามนิดน

ด้วยความที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็ว
ใครดูบ้างใครเข้าไปเป็นสมาชิกบ้าง

ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อจริงรูปก็ไม่ใช่รูปตัวเอง